คุณผู้ชมครับชาวบ้านเจอพระขับรถเก๋ง
แล้วก็มานั่งชิวฉันอาหารอยู่ริมแม่น้ำ
ชาวบ้านเห็นแบบนั้นก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบสิครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบทีนี้
พระสงฆ์รูปนี้นะฮะก็ถูกตรวจสอบ
พระยังเถียงกับเจ้าหน้าที่อยู่เลย
คุณผู้ชมไปดูคลิปขณะที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ

นี่นะครับหลวงลุงบอกไม่ได้ทำผิดอะไร
ก็แค่มานั่งฉันชิวไม่ได้ไปเรียรายเงินใครนะฮะ

เมืองตราดเข้าไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
บอกว่ามีพระรูปนี้ขับรถเก๋งสีขาวขับมาเองเลย
แล้วก็เอาอาหารมาเองเลยมานั่งฉันอาหาร
อยู่ภายในเขื่อนริมน้ำบ้านท่าเรือจ้าง

จากการตรวจสอบใบสุทธิพระ
คือกว่าเจ้าหน้าที่จะขอทั้งใบสุทธิพระขอบัตรประชาชนอะไรดู
ก็กว่าพระท่านจะให้สุดท้ายให้นะ
พบว่าเป็นพระจริงชื่อพระหันศา
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองตราด
บวชมาแล้วสิบห้าพันศานะครับ
โดยพระหันศายอมรับว่ามานั่งบริเวณนี้เป็นวันที่สองแล้ว
เพื่อพักผ่อนแล้วก็ฉันอาหารตามปกติ
ซึ่งสถานที่ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนิยม
แต่ตำรวจก็ให้เหตุผลกับพระหันศาบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมครับท่าน
แล้วก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานคืออยากให้กลับวัดน่ะ
พระหันศาก็เลยยอมกลับวัดแต่โดยดีแต่ก่อนที่จะลุกขึ้นไปเพื่อจะกลับวัดเนี่ย
หันศาก็พูดขึ้นมาพูดกับตำรวจเลยนะบอกว่าจะมีปัญหากับผมเหรอ
แล้วก็เนี่ยพระหันศาก็ไปเพื่อจะกลับวัดนะครับ เรื่องยังไม่จบคุณ
พลเมืองดีแจ้งตำรวจอีกนะครับว่าพบพระหันศาที่นั่งฉันอาหารที่เขื่อนริมน้ำเนี่ย
ไม่ยอมกลับวัดหลังจากที่ตำรวจกลับไปแล้วแต่ไปนอนอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ทีนี้ล่ะครับ ไปนอนบ้านโยม พระตำรวจตำรวจเขาก็มีพระนะพระตำรวจนะ
มีตำรวจเหมือนกันพระตำรวจหรือตำรวจพระพร้อมด้วยตำรวจจริง
เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านโยมสิครับบ้านหลังหนึ่งภายในหมู่บ้านมั่นคง
ตามที่พลเมืองดีแจ้งไว้ ถามว่าพบไหม พบจริงๆด้วยนะคุณนะ
พบนะฮะว่าพระสงฆ์รูปนี้อยู่บ้านของคาราวาสอยู่บ้านของโยมจริง
หมู่บ้านมั่นคงหมู่สองตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
พอไปติดตามแล้วเจอตัวพระหันศาเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าพระหันศา
ท่านก็ให้เหตุผลที่มาอยู่บ้านโยมเพราะต้องการมาเยี่ยมศรีกาที่นอนป่วยติดเตียง
ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวอัตมาจะเดินทางกลับวัดเอง
แต่ตำรวจครับบอกว่าไม่เชื่อเพราะจากข้อมูลที่ได้
คือครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระหันศา มานอนค้างอ้างแรมอยู่ที่บ้านของโยม
และเป็นบ้านของศรีกาด้วย พระหันศามีวัดในสังกัดจริงหรือไม่
นะครับก็ต้องมีการตรวจสอบว่าตกลงแล้วพระหันศาเนี่ยบวชเรียนอยู่ที่วัดแห่งไหน
แล้วก็มีพฤติกรรมเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรนะครับ
ทีนี้ครับ ก็มีการโทรศัพท์เลยนะคุณนะ ทีนี้โทรศัพท์ไปหาพระวิญญาธิการนะครับ
แล้วก็ไปหา วัดไปหาพระที่วัดสามวัด ที่พระหันศาบอกว่าได้จำวัดอยู่ที่นั่น
เจ้าหน้าที่ก็ถามมีวัดอะไรบ้างล่ะพระหันศาก็ตอบมาสามวัด
ซึ่งทั้งสามวัดนะครับ ทางตำรวจพระท่านก็ได้ตรวจสอบกับเจ้าอาวาสทั้งสามวัด
แล้วไม่พบว่าพระหันศาเข้าจำวัดอยู่ที่วัดใดแห่งหนึ่งเลยคุณ
กระทั่งนะครับตำรวจพระโทรศัพท์ไปหาเจ้าอาวาสวัดพนมพริกในอำเภอเขาสมิง
แล้วก็เปิดสปิกเกอร์โฟนให้ทุกคนได้ยินเลยนะรวมทั้งพระหันศาก็ได้ยินเองด้วย
ท่านเจ้าอาวาสพูดถึงพฤติกรรมของพระหันศา โดยบอกว่าพระหันศาได้เข้ามาขอจำพรรษาในช่วงเข้าพรรษา
และจำพรรษาได้เพียงครึ่งเดือนพระหันศาก็นุ่งกางเกงคุณ ค่ะ
ไม่ใส่แล้วจีวอนนุ่งกางเกงขับรถออกจากวัดไป
พอตอนเช้าถึงจะกลับเข้าวัด ตอนกลับเข้าวัดพระหันศาก็ใส่กางเกงขับรถกลับเข้าวัดตามปกติ
แล้วก็มานุ่งสบงจีวรทำตัวเหมือนพระตามปกติ
ทีนี้ครับตำรวจพระได้ยินดังนั้นก็บอกพระหรรษามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ก็ต้องนำตัวไปศึก นำตัวไปศึกเพราะอะไรล่ะคุณไม่ยอมจำวัด
ไม่ยอมนอนอยู่ที่วัดไม่ยอมรักษาศีลรักษาธรรมอยู่ภายในวัด
ออกมาอยู่บ้านโยมออกมาฉันริมน้ำอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไม่เหมือนการปฏิบัติกิจของสงฆ์แต่ใดทั้งสิ้นนะฮะ
หลังจากศึกแล้วพระหันศากลายเป็นนายหันศา
เสื้อผ้าชุดขาวก่อนจะกราบราพระครูประโชธบุญญารักษ์
เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดตราด
แล้วก็กราบราตำรวจพระด้วยสีหน้าที่ยังยิ้มแย้ม
แล้วก็บอกว่ายังคงจะปฏิบัติธรรมเหมือนเดิม
ก่อนจะขับรถ รถประจำของเขานะครับออกไปจากวัดนะฮะ
ก็ศึกแล้วนะครับสำหรับพฤติกรรมของพระที่ชาวบ้าน
ร้องเรียนมาว่าไม่เหมาะสมนะฮะ